มาต่อกันที่ข่าวต่างประเทศนะคะที่ประเทศจีนค่ะเกิดเหตุการณ์พนักงานร้านอาหารนะคะพลาดเดินไปสะดุดถังแก๊สจนล้มลงและก่อให้เกิดแก๊สรั่วจากนั้นภายในไม่กี่วินาทีนะคะกลายเป็นเหตุการณ์เพลิงไหม้ร้านอาหารค่ะ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดในครัวของร้านอาหารแห่งหนึ่งในเมืองทางตะวันออกเฉียงใต้ของจีนนะคะ
จากคลิปวิดีโอนี้ก็จะเห็นว่าพ่อครัวกำลังทำอาหารตามปกติ แต่จู่ๆมีพนักงานหญิงเดินมาค่ะ สวมผ้าคลุมผมสีเขียวนะคะ
และไม่กี่วินาทีต่อมาก็เกิดเปลวเพลิงแบบนี้นะคะแล้วก็ลุกไหม้อย่างรุนแรงออกมาจากบริเวณเตาไฟ
แล้วจากนั้นเปลวไฟได้โหมลุกไหม้ท่วมครัวอย่างรวดเร็วค่ะ
เพราะดีนะคะที่บรรดาพนักงานในร้านรวมถึงพ่อครัวสามารถวิ่งหนีออกมาจากครัวได้ทัน
แต่ว่ายังไม่แน่ชัดนะคะว่ามีผู้ที่เสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้หรือไม่ค่ะ